ร้องได้ให้ล้าน ร้อง

แต่แล้วทุกสิ่งก็ฟ้องทุกอย่าง
ว่าเกินกำลังสู้ไหว
ก้อนหินอย่างฉันถึงวันต้องแตกสลาย

เพราะนะ เจ๋งเลยอะ

ลูกค้าเนอะ ค่ะ ใช่ไหมคน
สนุกอะอยู่ตรงไหนก็สนุกนะ

ร้องได้หรือว่าร้อง
ผิดครับ

หมื่นบาทนะครับคุณออย
ร้อง
ได้ครับ
ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน

หมื่นบาท

พื่อนเลย ทำไมคุณออย

ก็สี่คนแยกย้ายกันอยู่

แต่เราก็คือก็เลยหนีกลับมาแล้วก็
มาอยู่กับแม่ค่ะ ก็คือกับสามีคน

ถึงลูกโตตอนนี้เขาก็ยังไม่เคยเห็นหน้าพ่อเขาแต่ว่าพ่อเขาก็ได้เสียชีวิตไปแล้วค่ะ

แล้วค่ะตั้งแต่ลูกได้เจ็ดขวบค่ะตอนนี้ลูกยี่สิบแล้วค่ะ
นั่นคือเรื่องราวของคนแรกแล้วก็มามีคุณที่เป็นคนอิตาลี
แล้วก็หลังจากเลิกกับคนอิตาลีแล้วก็มามีแฟนเป็น คนไทยอันนี้ก็มีลูกด้วยกัน คนไทยค่ะ

ค่ะพออยู่อยู่มาได้กี่เดือนเองอยู่ด้วยกันสี่เดือนห้าเดือน
หรือว่าโอเคเราลองอยู่กับเขาเราลองแค่ลองดูว่าเราจะใช้ชีวิตแบบไหนอย่างนี้
แต่คิดดูแล้วก็คือว่าเขาเป็นเด็กเราอายุเยอะกว่าไม่สามารถที่จะอยู่ประคองแล้วอย่างลูกเราเยอะ
ลูกเราเยอะเราก็ไม่อยากให้เขามาเป็นภาระของเรา
แค่จะมาอยู่ด้วยแค่ช่วงจังหวะหนึ่งที่ไม่อยากจะให้ฝรั่งเขากลับมา
พักฟื้นหัวใจเราด้วยอยากให้อยากได้คนพยุงเวลาล้ม

เสร็จแล้วพออยู่มาก็ท้องไปหาที่ร้านขายยาเขาบอกเป็นกรดไหลย้อน

ค่ะ พอสักพักพอไปที่คลินิกจริงไปตรวจอุลตราซาวด์เขาบอกมีลูกก็เลยอ้าวก็ไม่รู้จะทำยังไง
แต่ในเมื่อเราเป็นแม่ก็เลยมีอีกคนก็ไม่เป็นไรก็ยังไงก็เลี้ยงได้
เรียกว่าลูกหลง ใช่ลูกหลงค่ะ
แล้วสามีเองก็ดันไปมีเรื่องมีราวต้องเข้าไปอยู่ในเรือนจำ
ใช่ค่ะตอนแรกก็มีรถพ่วงอยู่คันหนึ่งแล้วคราวนี้ขี่รถไปขายของแล้วมันดึกก็ไปเกิดไปชน
พอไปชนแล้วรถหนูรถของหนูเองก็ไปอยู่ใน เขาเรียกอะไรเก็บไว้เป็นหลักฐานอะไรของตำรวจ
เสร็จแล้ว ไม่มีรถใช้หนูก็เลยไปหาพี่ชายคนหนึ่งไปเช่ารถเขามา ก็เลยไม่มีรถใช้
แล้วก็จะเอามาขาขายมาลัยแล้ววันนั้นเป็นวันที่หนูไปซื้อของที่กรุงเทพแล้วกลับมาจะมาขายของ
ค่ะแต่ฝนมันตกที่ทางพัทยาแล้วแบตเตอรี่รถอะค่ะเขาจัดไว้เขาต่อยังไงไม่รู้
แบตเตอรี่รถกับไฟที่ใช้ขายของต่อแล้วมัน spark กัน ก็เลยระเบิดแล้วก็เลยไฟก็เลยไหม้รถไหม้ทั้งคัน
หนึ่งในล้านเหมือนกันนะที่เกิดขึ้นแล้วดันมาเกิดขึ้นกับเราแล้วดันไม่ใช่รถเราเป็นรถที่เราเช่า
ชั่วคราวเพื่อเพราะว่ารถเนี่ยเป็นของกลางอยู่โรงพัก เอามาไม่ได้
จะว่าตลกก็ตลกจะว่าเศร้าก็เศร้ามันเป็นตลกร้ายนะ

คือกลับไปเห็นรถไฟไหม้อย่างนั้นแล้วคุณออยว่าไง?

เออเบิร์ดคำซีว่าว ฟาดนี่อย่างนี้เลยอะ

หนูก็เลยไปขายของไปรับจ้างเขาขายของกับเพื่อน
เพื่อกินเปอร์เซ็นต์กินเงินเพราะหนูแต่งแบบนี้
อย่างนี้ไปตามตลาดแล้วคราวนี้เจ้าของมอไซค์เขา
บอกว่าเออไม่เป็นไรมีแล้วก็เอามาใช้ทยอยมาใช้ให้
คิดว่าเครื่องมือหากินก็มีอะไรก็มีเลย
ตัดสินใจขอเงินกับทางแฟนพ่อของลูกที่อิตาลีค่ะ

เพราะเขาให้ผมว่าเขาอยากให้อยู่เขาก็ถึงไม่ให้เงิน
แต่ถ้าเขาอยากให้กลับเขาจะให้เงินกลับเขาว่าอย่างนี้

เขาก็บอกว่าอยู่กับฉันดูแลฉันไป
เวลาฉันเป็นอะไรไปของทุกอย่างก็เป็นของเธอหมด

หนูก็คิดไปก็เป็นความคิดที่ดีแต่คิดไปอีกที

โอ้โหแล้วตอนนี้เขาเท่าไหร่ล่ะคะหกสิบเอ็ดค่ะ
อีกนานมากเลย อีกสามสิบปี
รถก็ไม่ได้ใช้เงินก็ต้องเอาไปใช้คืนเขาอีก
ก็กลับมาจากนู่นมีเงินกลับมาเงินที่เก็บ
ที่ว่าเขาให้ค่ากินค่าใช้จิบยอมไว้
ได้มาหมื่นกว่าบาทก็มาซื้อรถเขา
แต่พี่ก็บอกว่าพี่หนูไม่มีตังค์นะอะไรแบบนี้นะ
หนูต้องเหลือตังค์ไว้ไปให้แม่ไปผัดด้วยนะ
พี่เขาสงสารหนูก็จ่ายเข้าไปทีละสองพันทีละพันสองพันพี่เขาก็เป็นคนดีที่แบบ
คือหนูไม่มีเงินนะคะไม่มีเงินหน้าตาก็อย่างนี้
คุณออยเป็นคนที่พูดจาสนุกสนานแล้วก็เป๊กว่าเป็นคนจริงใจด้วยแหละ
ให้ใครฟังก็ได้แต่เป็นคนจริงใจไงชีวิตฉันเป็นอย่างนี้ฉันเป็นแบบนี้แหละ
นี่คือตัวตนของฉันนั่นคือความที่เวลาคนเห็นแล้วฟังแล้วสบายใจ
รู้เลยว่าไม่ใช่เป็นคนโกหกเนี่ยคนถึงให้คนถึงรัก
หนูก็คิดอย่างนั้นนะคะแต่แต่หนูก็คิดว่าหนูก็คงจะซวยสุดสุดอะ
เพราะหนูก็ไม่รู้จะว่าไงคือแบบคนเรื่องราวอะไรมันจะแบบขนาดนี้กับชีวิตนะคะ
แต่รู้สึกว่าดีว่าไม่ขออะไรหนูบอกว่าหนูจะเป็นอะไรอย่าเพิ่งให้หนูเป็น
ขอให้หนูเลี้ยงลูกให้โตขอให้หนูเลี้ยงลูกให้ถึงฝั่งให้มีคนเขาเลี้ยงดูลูกหนูไป
แล้วหนูก็ต้องบอกว่าหนูขอขอบคุณสามีเก่าหนูนะคะที่เป็นชาวอิตาลีที่ว่าเขาเอาลูกไปดูแลให้แทน หนู อืม
เป็นแก้วตาดวงใจของหนูดูแลให้หนูตอนนี้หนูก็คือกลับมาก็ขอมาทำหน้าที่ตรงนี้ก่อน
เราก็จะได้สบายใจเพราะว่าไปอยู่ตรงนู้นการศึกษาที่อยู่อาศัยอาหารการกินดีกว่าเราอยู่แล้ว
เป็นพ่อเขาต้องเต็มที่อยู่แล้วนะครับคนเราเนี่ยมันไม่ใช่ได้มีแต่ ความซวยอย่างเดียวมันก็ต้องมีความเห็งบ้างคุณอ้อนะฮะ
ชีวิตต้องมีสองด้านเสมอ บางคนนะเวลาเขามีบทเรียนแย่เขาจะเศร้า เขาจะไม่มีแรง
คุณออยเนี่ยชีวิตผ่านอะไรมาเยอะเลยแต่เป๊กเห็นแต่ความความแกร่งและความสู้
ถึงมันจะล้มถึงมันจะผิดหวังถึงมันจะไม่มีเงินชีวิตเป็นอย่างนี้แต่คุณออยไม่เคยท้อเลยฟังจากในคำพูดของคุณออยฟังจากน้ำเสียงของคุณออยคือพร้อมจะสู้ทุกสถานการณ์

สู้กันด้วยเสียงเพลงค่ะคุณออยกับเพลงที่สองค่ะมา
ครับผ่านไปแล้วหนึ่งเพลงมาถึงเพลงที่สองนะครับเพลงนี้ก็มูลค่าสองหมื่นบาทแล้วคุณออยก็ครึ่งทางแล้วนะฮะมาได้เลยนะครับอินโทรเพลงที่สองครับ
ได้พอพอกับเพลงแรกไหมครับเพลงแรกกับเพลงนี้เพลงไหนง่ายกว่ากันครับ เพลงนี้ถ้าจำไม่ผิดเคยไปร้องแล้วได้เงินด้วยนะคะ

นี่เรารักกัน หรือเพียงแค่ฉันรักเธอ
เมื่อเหงาก็เจอมาพลัำมาเพลอแล้วเธอก็หาย
บินมาไต่มาตอม เด็ดดอมแล้วลาลับไป
ผีเสื้อทำกับดอกไม้ เหมือนที่เธอ ทำกับฉัน
ก็คิดทุกวัน เราหยุดคบกันดีไหม
บอกกับหัวใจ ว่าอยู่กันไป ก็ทรมาน
อยากหายไปจากตรงนี้ ก็ถูกความคิดถึงทัดทาน
ปากแข็งได้ไม่นาน ก็หวั่นไหว
ผีเสื้อใจร้าย ดอกไม้ก็ช่างใจอ่อน
จึงไม่อาจถอน พิษความเหงา จากหัวใจ
อยู่ให้เขามาตอม ยอมให้เขาทิ้งไป
ใช่สิผีเสื้อบินได้ แต่ดอกไม้ได้แค่
รอ
ไรถึงพอ หรือฉันต้องรอให้ชิน
ให้เธอเพราะบินดมกลิ่นเกสรให้คุ้มให้พอ
รักแท้ไม่เป็นใช่ไหม จึงไม่เข้าใจคนรอ
น้ำตาฉันเอ่อคลอ